มาดูเรื่องของงานแต่งงานกันหน่อยค่ะวันที่ดีที่สุดของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ
ที่ผ่านมาเรามักจะเจอคนจัดงาน organize เทงานบ้างอะไรบ้างจัดไม่ตรงปก
งานนี้เขาจัดเป็นแบบลักษณะโต๊ะจีนมันก็ต้องมีการติดต่อร้านที่เขารับจัดโต๊ะจีน
มันก็จะมีทั้งโต๊ะทั้งเก้าอี้ทั้งอาหารมาด้วยใช่ไหมคุณผู้ชม เจ้าสาวบอกโอ้ยงานจะล่ม เพราะกลายเป็นว่าถูกทางร้านที่นัดกันไว้จ่ายเงิน
ไปแล้วบางส่วนที่จะจัดโต๊ะจีนไม่มาค่ะมาแต่โต๊ะกับเก้าอี้ค่ะ

ขกเขาก็มางานก็เริ่ม
แล้วเวลาแขกมาอย่างนี้เขาก็ต้องครูรู้จักไหมเวลาจัดโต๊ะจีน
เขาก็จะต้องมีการกำหนดมาแล้วแขกจะมาเท่านี้อาหารจะมาเท่าไหร่
และถามว่าแขกมาแล้วแห่ขบวนกันมาแบบนี้
ถึงเวลาทานอาหารเขาต้องอยากจะทานอาหาร
เดอร์ต้องลงแล้วคุณขวัญเม็ดมะม่วงหิมพานต้องมีแล้ว ต้องวางแล้ว

น้ำเนิ้มก็ต้องมารอแล้ว
ถามว่านี่คือภาพนี่คุณผู้ชมดูดิคุณน้ำแข็งคุณบุ๊คดูใช่

ดูสิว่าแขกนั่งโดยที่ไม่มีอะไรวางอยู่ที่โต๊ะ

แล้วคุณดูแดดดิเนี่ยนี่แบนเป็นแบบนี้นะคะ
โดยเจ้าสาวท่านนี้เนี่ยคือชื่อคุณสุกัญญาค่ะ
ชัยวงศาอายุยี่สิบสี่ปี
เธอบอกเธอกุมขมับเลยโถแทบจะยิ้มไม่ออกนะคะ
เพราะว่ามีแต่โต๊ะมีเก้าอี้แต่อาหารไม่มี
โพสต์แบบนี้แชร์ประสบการณ์จัดงานแต่งที่จังหวัดชัยภูมิ
บอกว่าเป็นประสบการณ์งานแต่งที่เธอจะไม่มีวันลืมไปจนวันตาย
เพราะงานนี้เกือบจะล่มซะแล้วค่ะ

จัดงานแต่งงาน ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
จ้างโต๊ะจีนจ่ายเงินมัดจำก็จ่ายไปแล้ว
ก่อนถึงวันงานอยู่เจ้าของโต๊ะจีนโทรมาบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเงินเพิ่มมันมีเรื่องของน้ำค่าน้ำอีก
ก็เลยต้องมีการขอเงินไปอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
เธอก็เลยบอกว่ามีในบัญชีอยู่ประมาณห้าพัน
เจ้าของโต๊ะจีนบอกว่าโอนไปก่อนสัก หกพัน เธอก็โอนไป
แล้วกลายเป็นว่าทางที่เขาจัดโต๊ะจีนเนี่ย
เขาก็เอาแก้วเอาจานมาให้ที่งาน
เซ็นสัญญาว่าจ้างกันด้วยนะคะคุณ
ซึ่งในสัญญาว่าจ้างมันก็มีการระบุเอาไว้ว่า
ถ้าโกงถ้าเบี้ยวจ่ายคืนมาเลยสิบเท่านะ
ถ้าเป็นแบบนี้คุณจะคิดว่าเขาจะโกงหรือจะเบี้ยวไหม?

ฉะนั้นเนี่ยก็คงไม่มีปัญหาเธอก็เลยมั่นใจ

ทีมงานเราถามมาให้บอกว่า หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อโต๊ะ อืม

มีโปรโมชั่น สี่สิบแปด โต๊ะแถม สอง โต๊ะค่ะคุณ ครับ
เออเป็นห้าสิบโต๊ะอ่าห้าสิบ
รวมเนี่ยจะประมาณ หกหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท ค่ะ
สี่หมื่นนะ ก็เกินครึ่งแล้วไง
เกินครึ่งแล้วนะคะอย่างนี้ ของต้องมาเออ

บอกรถที่ขนอาหารมายางแตกจ้ะ
แต่ตอนนั้นความร้อนใจไม่เป็นไรคุณที่บ้านเรามีรถนี่
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้รถที่บ้านไปขนอาหารมาค่ะพี่
แต่อีกฝ่ายบ่ายเบียงไม่ให้มาค่ะ

โทรมาบอกว่าเออที่งานเนี่ย

ขับรถมาเอาอาหารได้ไหม

เธอก็ไม่คิดอะไรแต่กลายเป็นว่าหลังจากส่วนหนึ่งที่อยู่ที่งานของเธอที่เป็นทีมงานของร้านโต๊ะจีน ออกไปปุ๊บหายเงียบ
ไปเลยค่ะ ทีนี้แม่เจ้าสารบอกเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้แล้วนะร้อนใจ

สิ่งที่ต้องทำคือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าคุณ
ไปหาซื้ออาหารมาเลี้ยงแขกในงานด้วยตัวเองค่ะ
แล้วหาอะไรได้ทันในวันงานแบบนี้
คุณน้ำแข็งคะสิ่งที่ทำได้คือร้านอาหารตามสั่งค่ะ
แล้วหาลูกชิ้นข้าวผัดคุณก็คงเป็นอย่างนั้นแหละ
ก็ต้องมีอาหารให้แขกก่อนหน้า แล้วก็ไปซื้อลูกชิ้นเพื่อมาทอดกันเองที่งาน แล้วมีอะไรอีกนะ
โอ้ แล้วอีกบางส่วนหาได้เท่าที่หาได้คือเอาหมูกระทะมาก่อนค่ะ
โอ้ โถว่ายังไงอย่าฟังดิฉันเลยต้องฟังเขาเล่าเองค่ะ
ตอนนั้นคือแบบจุกไปหมดค่ะแบบหัวนี่มืนแบบมืดไปหมดเลยแบบ
จะทำยังไงเพราะว่าเขาก็จะแห่แล้วค่ะน้ำตาก็ตกในพิธีเลย

เยอะค่ะวันนั้นเยอะเลยประมาณห้าร้อยคนได้ค่ะที่มา
แล้วก็เห็นพ่อแม่ยายเราก็ร้องไห้แล้วก็เสียใจมากค่ะ
แล้วก็คือแบบมันจุกในอกอะค่ะมันทำอะไรไม่ถูก
นี่ค่ะคือเสียงของเจ้าสาวนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็บอกโอ้โหมันจุกอกมันทำอะไรไม่ถูก
สิ่งที่ทำได้คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบนั้นนั่นแหละ
ทีนี้เธอยังบอกว่าพอหลังเกิดเรื่องเนี่ยเธอก็
คุณจะให้คิดเป็นอย่างอื่นได้ไงใช่ไหมก็ต้องคิดว่าเอ๊ะโดนโกงหรือเปล่า
เลยตัดสินใจไปแจ้งความที่สภแก้งเคราะห์ค่ะ
ทีนี้เมื่อวันอังคารที่ผ่านมากลายเป็นว่าก็เรื่องไปถึงเจ้าของโต๊ะจีน
เขาก็เลยโทรมาต่อว่าเธออันนี้ดิฉันเล่าตามเธอบอกนะ
โทรมาต่อว่าเรื่องที่เธอเนี่ยเอาเรื่องราวเอาภาพไปโพสต์ประจาน
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการชดใช้ค่าเสียหายให้ให้ด้วย
แล้วเธอก็เลยมีการทวงถามค่าเสียหายไปว่า
มันเคยมีการทำสัญญากันไว้ใช่ไหม

จะจ่ายให้บวกเป็นสิบเท่าที่สัญญากัน
แต่เจ้าของโต๊ะจีนก็มีการยืนยันกับทางเธอนะคะว่า

เดี๋ยวก่อนนะคือไม่ได้โกงอาหารก็ต้องมาไง
เพราะว่าตอนนั้นคือแขกเหลือก็มาแล้ว

ก็นี่ไงโต๊ะฉันตั้งแล้วแก้วฉันตั้งแล้วเครื่องดื่มฉันตั้งแล้ว
แล้วเดี๋ยวอาหารจะมามันไม่ได้ไงแบบ
ประเด็นคืองานเขาก็จัดแล้วผ่านไปแล้วไง

นี่แหละเธอก็เลยบอกว่าคือพอเขาบอกว่า
ในเมื่อไม่ยอมจ่ายเงินให้ทั้งสิบเท่าที่มีสัญญา
ทั้งอาหารก็ไม่มาแล้วจะมาพูดว่า
จะคืนแต่เงินค่ามัดจำให้
แล้วเธอก็เลยพูดว่าคือฟังแล้วเธอก็คงไม่ค่อยแฮปปี้หรอก
แต่จนกระทั่งวันนั้นที่เขาโทรมาคุยติดต่อมา

จนตอนนี้เธอก็ยังไม่ได้เงินคืนนะคะ
สรุปคือที่มัดจำไว้จำได้ใช่ไหมไอ้งวดแรกสี่หมื่นใช่ป่ะ
และที่มาขอเพิ่มหมื่นสองแล้วก็เจรจากันลดเหลือครึ่งนึง
โอนไปให้อีกหกพันเป็นสี่หมื่นหกนะ

ก็ได้โต๊ะมาแหละ อืมแต่เธอก็
เอาไหมคุณทัศนัยงานคุณทัศนัยเอาโต๊ะเปล่าแบบนี้ไหม
คือทางร้านเนี่ยเขาออกมาโพสต์ชี้แจงอันหนึ่งนะคะ

คือถ้าทางร้านตั้งใจโกงทางร้านจะไปกางโต๊ะเก้าอี้
จะไปคุมผ้าแล้วก็บนเก้าอี้คือเตรียมเก้าอี้กับโต๊ะไว้ทำไม
ของลงไว้ให้หมดแล้วถ้วยจานทุกอย่างก็ลงโต๊ะแล้ว
แต่ว่ารถของทางครัวเกิดอุบัติเหตุมันไปไม่ทันจริง
ก็แจ้งเจ้าสาวไปแล้วแต่ทางร้านก็ยอมรับผิดแบบเต็ม
คือนี่เป็นโพสต์ของเขาแล้วขวัญก็อยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูทั้งสองมุมนะทั้งสอง
แล้วเขาก็บอกด้วยว่ารถมันเกิดอุบัติเหตุจริง
ทีนี้เขาก็เลยยอมรับว่ามันเป็นความผิดของเขาเอง
ทำให้ลูกค้าเสียหายก็อยากจะรับผิดชอบ
การคืนเงินมัดจำทั้งหมดให้กับลูกค้า
แต่ของที่ซื้อไปแล้วมันไม่ได้เอามาจัดงาน
ก็ไม่ได้ผิดทางลูกค้านะครับ
ทางร้านขอกราบเรียนทางเจ้าบ่าวเจ้าสาว

ร้านคุยกับเจ้าสาวไว้แล้วว่าขอเวลาไม่เกินสี่วันได้ไหม

แต่เจ้าสาวบอกว่าไม่ได้ต้องโอนคืนนี้เลย
แต่ทางร้านเขาไม่มีเงินสำรองตรงนั้น
ขอโอกาสเจ้าสาวแล้วกันครับ

อยากจะออกมาชี้แจงกราบขอโทษจริงในเรื่องนี้
สี่วันนี้ต้องนับไปถึงวันที่เท่าไหร่
ถึงจะถึงจะโอนคืนให้

ถ้าคุณจะนับนะเมื่อกี้ที่ฉันบอกไปว่าเจ้าสาวเขาบอกว่า
ร้านติดต่อมา ยี่สิบแปด ก็คือวันอังคารที่ผ่านมา
เท่ากับว่าจนวันนี้เนี่ยยังไม่ครบสี่วันไง

ก็คือแปลว่าเขาจะโอนเงินไปให้ภายในเสาร์หรือว่าอาทิตย์นี้ถูกไหม
หรือทางร้านโต๊ะจีนเองอยากที่จะชี้แจงอะไรเพิ่มเติม
เพราะเราก็อยากฟังในมุมของคุณเหมือนกันว่า

คุณต้องมีแผนสองแผนสำรอง
ใช่ว่าคุณจะประสานกับเจ้าอื่นหรืออะไรยังไงให้มาช่วย
เพราะว่านี่งานจัดงานแต่งงานเขาแต่งครั้งเดียวในชีวิตไง

แล้วก็สุดท้ายมันเป็นชื่อเสียงของร้านเองด้วย

นี่เราก็อ่านโพสต์ให้ฟังเรียบร้อยแล้วว่าเป็นแบบนี้นะ